และในช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีการประชุมมหาเทมรัฐสมาคม
ซึ่งเราต้องจับตาดูนะครับว่าจะมีการบรรจุวาระการแต่งตั้ง
สมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่เข้าไปในการประชุมหรือไม่นะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณกวินรัฐสดสุนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

การประชุมของมหาเถรสมาคมที่จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้มีทางตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนา
เดินทางมาจัดเตรียมสถานที่และรักษาความปลอดภัย
โดยรอบอาคารที่ประชุมของมหาเทรสมาคมแล้วค่ะ
บรรยากาศก่อนเริ่มการประชุมมีทหารตำรวจรักษาความปลอดภัย
โดยรอบอาคารที่ประชุมของมหาเถรสมาคม
ซึ่งตั้งอยู่ภายในพุทธมณฑล
ส่วนภายในห้องประชุมมีการจัดโต๊ะและเก้าอี้แยกระหว่างพระภิกษุสงฆ์
กับคารวาสไว้อย่างเป็นระเบียบค่ะ
โดยมีสื่อมวลชนจากหลายสำนักเดินทางมาเฝ้ารายงานข่าวและสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะยังไม่พบว่ามีกลุ่มผู้สนับสนุนหรือกลุ่มต่อต้านออกมาแสดงท่าทีแต่อย่างใด
สำหรับสิ่งที่ต้องจับตาในวันนี้
นั่นคือวาระการประชุมหารือนำรายชื่อสมเด็จพระราชาคณะ
ที่เหมาะสมขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา
ได้มีการนำวาระนี้เข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมแล้ว
และวันนี้อาจจะมีการนำมาพิจารณาพิจารณาได้ในรายละเอียดอีกครั้งค่ะ
โดยการเสนอชื่อสมเด็จพระราชาคณะจะต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมมหาเถรสมาคม
ก่อนที่จะนำรายชื่อเสนอไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
เพื่อนำทูลเกล้าต่อไปค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีทั้งฝ่ายสนับสนุนที่มองว่าทุกขั้นตอนของการเสนอชื่อพระราชาคณะ
เป็นไปตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่ถูกต้องตามขั้นตอนและกระบวนการของกฎหมาย
ซึ่งขัดแย้งกับกลุ่มคัดค้านที่อ้างถึงความไม่เหมาะสมของสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงวัดปากน้ำวรวิหาร ที่ยังคงมีข้อคอรหาหลายประการค่ะ
และนับจากนี้ต่อไปอีกสองชั่วโมงนะคะจะมีการประชุมของมหาเถรสมาคมจะเริ่มต้นขึ้น
ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะมีการนำวาระนี้เข้าที่ประชุมหรือไม่
กวินรัตน์สดสุน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพุทธมณฑลค่ะ
อีกเรื่องที่ต้องจับตากันต่อในช่วงบ่ายนะครับว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมจะมีการบรรจุวาระการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่หรือไม่ครับ